มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะมิจฉาชีพออนไลน์ยังไม่หมด
คุณผู้ชมคะระบาดหนักจริงคนที่เจอล่าสุด
คือใครรู้ไหมคะคุณต้อมเรนโบ
นักร้องยุคแปดศูนย์นี่แหละค่ะพีรพงศ์พลชนะ
คุณต้อมบอกเจอเข้ากับตัวเองเลยวันนี้ก็เลยขอแบ่งปันประสบการณ์หน่อยนะคะเจอ
แบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังค่ะคุณต้อมเนี่ยโพสต์เตือนภัยนะคะ
แล้วก็เผยภาพบันทึกประจำวันหลังไปแจ้งความที่สนลาดพร้าวด้วย
คุณต้อมเล่าบอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมา
นามชื่อกับเบอร์ของคุณต้อมนี่แหละแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นพัสดุผิดกฎหมาย
คุณต้อมก็ให้รายละเอียดบอกว่าคนที่แอบอ้างใช้ชื่อโพวินันหุ้นแสงจันทร์นะคะ
ปากกิ่งมีวันเวลาส่งจากเชียงใหม่เลย
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมมีเลขพัสดุชื่อคนรับปลายทาง
ชุดเสื้อผ้าห้าชุดโอ้ให้รายละเอียดกับคุณต้อมแบบนี้ ครับ
ปลายสายอ้างว่าเป็นตำรวจชื่อว่าเกรียงไกร
ก็ถามข้อมูลคุณต้อมเยอะแยะมากมายสุดท้ายบอกเดี๋ยวจะเช็คข้อมูลให้
แล้วก็วอทำทีเป็นวอคุณต้อมบอกได้ยินสักพักก็มาบอกว่า
ชื่อของแอนนาคือภรรยาเนี่ยค่ะมีประวัติเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาและฟอกเงิน
ที่คราวนี้เนี่ยภรรยาคุณต้อมเริ่มเอะใจจะวางโทรศัพท์ฝ่ายนั้นเนี่ย
ก็ไม่ให้วางบอกว่าถ้าวางเดี๋ยวมีปัญหามากมาย
คือพูดในลักษณะข่มขู่ ขู่ซ้ำไปอีกไม่งั้นเดี๋ยวบัญชีโดนอายัดนะ ซ้ำไปอีก
อะไรนู่นนี่นั่นคุณแอนนาสุดท้ายเนี่ยวางสายแล้วบอกเดี๋ยวจะโทรปรึกษาผู้ใหญ่
คุณต้อมเนี่ยนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้นะคะมาแชร์ให้ฟังบอกขอให้ทุกคน
ระมัดระวังแล้วช่วยเตือนญาติญาติผู้ใหญ่ด้วย
คือขนาดคุณต้อมเป็นศิลปินเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง
บอกโอ้โหแก๊งนี้เนียนจริงแสดงเก่งมากเนียนมากนะคะ
ก็มีคนชื่อนี้จริงๆแสดงว่ามันก็ทำการบ้านมา อ่าคร
เรื่องแบบนี้นะมีคนมาแจ้งความเอาไว้แล้ว หกเจ็ด คดี
คุณต้อมเนี่ยก็มาแจ้งความเอาไว้เผื่อกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น
อย่างที่คุณต้อมเจอเนี่ยตำรวจบอกอันนี้ยังเบานะอันนี้ยังเบา
มีบางเคสเนี่ยที่หลอกแยบยนต์กว่านี้อีกค่ะ
เช็คมาแล้วคุณแอนนาพลชนะมีประวัติ เกี่ยวข้องกับ ผู้ค้ายาเสพติด